คุณผู้ชมฮะตอนนี้หลายโรงเรียนเนี่ยเปิดเทอมแล้วทีนี้ก็จะมีการไหว้ครู

สมัยเรียนเคยได้ถือพานกับเขาไหม?

ไม่ได้ไม่ได้ถือพานแต่เป็นผู้นำปาเจรา
ต้องเป็นเด็กที่มีความประพฤติดีหน่อย
แต่ทีนี้มีน้องคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ถือพาน
แล้วบ้านเธอเนี่ยก็ขายทุเรียนอยู่แล้ว
ก็เลยทำนี่ฮะเป็นพานไหว้ครูทุเรียนมาทั้งลูกแบบนี้เลย

ลูกได้ถือพานได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของเด็กโรงเรียนบ้านอ้อกระทิงอำเภอกำแพงแสนที่นครปฐมครับ
จัดพิธีไหว้ครูไปเมื่อวานนี้โดดเด่นที่สุดก็พานของปสองทับสอง
คนถือพานคือน้องพิมชนกเจียมตัวนามสกุลเธอนะเป็นลูกสาวร้านขายทุเรียน
อย่างที่บอกคือแม่รู้ไงลูกสาวจะได้ถือพานไหว้ครูโอ๊ยภูมิใจ
ก็เลยปิ๊งไอเดียไหนขายทุเรียนอยู่แล้วนี่หว่า

บอกเป็นในว่าเรียนลูกเดียวนะลูก

ตั้งใจเรียนเรียนลูกเดียว

ค่าทุเรียนลูกนี้เอาแพงกว่าพานอีก

ร้านบอกว่าผ่านพันหนึ่งอันนี้พันแปดครับ

ส่วนที่โรงเรียนบึงการไปดูหน่อย
จัดพิธีไหว้ครูแล้วก็ให้นักเรียน

ส้มตำมาทั้งครกแบบนี้ฮะ
แล้วดูเขามีรูปเด็กอะห้อยด้วย นี่โอ้นี่อะไรผล
แต่น่าเสียดายครับลอตเตอรี่งวดสองพฤษภาคมเนี่ย

แล้วก็ยังมีพันธุ์อาหารแห้งพันขนมพันลูกอมต่าง
เพียบครับก็เรียกว่าจัดเต็มครูเป็นเบาหวานแน่เลยถ้ากินหมดนี่
ส่วนครูและนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินสมุทรปราการครับ

แต่ดอกไม้พวงมาลัยไม่มี

นักเรียนก็ขำอะ เออ ค่ะ เออแต่
แต่ถ้าเป็นพี่รุ่นนี้พี่ทำไม่ได้นะ

ลูกเดียวพอ ลูกถึง